เรื่องราวสนุกของตลอดข่าวขำ
พูดถึงเรื่องของเจ้าสัตว์เลี้ยงสี่ขาสุนัขแมวอะไรแบบนี้

แล้วเวลาเราเลี้ยงสุนัขไว้เนี่ยนะ
บางทีเนี่ยนอกจากเราจะให้อาหารไปแล้ว

เป็นการแกล้งแบบน่ารักแต่ว่าจะไปแกล้งเจ้าสุนัขแบบไหน

ติดตามได้ในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
ว่าด้วยเรื่องราวของคนที่สัญหาสารพัดวิธีมาแกล้งสัตว์เลี้ยงแสนรัก
งานนี้เนี่ยมีมึนๆงงๆจน
น้องหมาหาไม่ออกไม่พูดมากเจ็บคอ

อย่างคนรักสุนัขกลุ่มนี้

งงเป็นไก่ตาแตกสิครับแบบนี้
ขวัญเอ้ยขวัญมานะเจ้าหมา
แต่ใครว่าหมาจะยอมให้คนแกล้งอย่างเดียวล่ะครับ

แบบนี้ก็ได้เหรอ

หลอกซะอย่างนั้นล่ะครับพี่ครับ
อีกหนึ่งวิธีแก้เหงาให้กับเหล่าสัตว์เลี้ยง
งานนี้มีเบรกไม่หยุดไม่อยู่ล่ะครับ
ไปไม่เป็นเลยล่ะครับ

เดี๋ยวนี้เขามีประตูมิติกันแล้วล่ะครับเนี่ย
ว่าแต่ที่ทำกันอยู่เนี่ย

ขี้เหงา ละ